คุณผู้ชมฟังข่าวเครียดมาเยอะแล้วนะคะ

ลีลาการเปิดเพลงการเต้นโชว์เนี่ยโดนใจสาวเลยนะ

วันนี้มาพบกับดีเจวิวนะฮะ
ขอบคุณพี่เจฟฟี่ที่มอบเสื้อมาให้ผมนะฮะ
มองตาก็รู้ใจถอดเสื้อในเดี๋ยวรู้จักนะฮะ
อย่ารู้จักไปเลยเดี๋ยวหนักใจ
พอได้ไหม คลายเครียดได้ไหม ได้ ได้ได้อย่างมากเลยนะคะ
ตอนสุดท้ายนี่แหละทุ่มทุนมากถอดเสื้อ
คือน้องดีเจวิวเนี่ยบอกว่าอย่ารู้จักผมเลยเดี๋ยวจะหนักใจแหม
เอ๊ะทำไมล่ะลูก มีหยอดด้วยนะ

เข้าไปดูน้องดีเจวิวเนี่ยเยอะเลยนะคะ
คลิปนี้เนี่ยคือคนที่เขาแชร์เนี่ยก็คือชื่อว่าสรายุทธเอี่ยมมงคลนะคะ
เอาคลิปนี้มาแชร์แล้วก็คนเข้าไปดูเยอะมากเลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามคุณสรายุทธ์เอี่ยมมงคล

บอกว่าจริงแล้วคลิปที่มันเกิดขึ้นเป็นการรวมตัวกันของเด็ก
นอกจากจะมีคลิปนี้แล้วนะคือคลิปดีเจวิว
ดีเจวิวนี่ก็คือเด็กชายไทยทรโพมณีอายุ สิบ ปี เป็นนักเรียนชั้นป สี่
ลีลาการเปิดเพลงก็โดนใจมียอดแชร์ยอดชมเนี่ยกระหน่ำเลยนะคะ
เล่นดนตรีโดยใช้ถังเป็นกลองใช้ไม้กวาดทำเป็นกีตาร์ทำเป็นเบส
พร้อมกับมีนักร้องนำนะคะหน้าตาหุ่นแซ่บนี่ค่ะคุณผู้ชม
เบื้องหลังนะคะมีแดนเซอร์ด้วยนะคะส่วนดีเจวิวเนี่ยแหมพี่แก
ไม่สนใจใครเลยนะคะมีใส่วงใส่แว่นด้วยนี่ไง
ทุกครั้งเลยเหรอต้องถอดเสื้อทุกครั้งเลยไหม
แบบนี้สิเป็นซิกเนเจอร์ของนางหรือเปล่า
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณสรายุทธ์กันหน่อยนะคะ
ก็คือที่มาก็คือผมเด็กนะครับ
ตอนเย็นจากเลิกเรียนแล้วนะครับเขาก็จะมาบ้านมาเล่นที่บ้านผม
ก็คือผมก็มาสอนเด็กเล่นกีฬาดนตรีอย่างนี้ครับ
แล้วพอดีเห็นน้องเขาชอบพูดชอบกล้าแสดงออกครับผม
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ
ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะดังขนาดนี้ครับ
แล้วก็ ก็ลองทำคลิปสองดูครับก็มีการตอบรับดีมากครับ
แล้วก็คนแชร์คนไลค์เยอะมากครับ
แล้วก็ทำคลิปสามคลิปสี่ออกมาเรื่อยครับ
ก็คนชอบเยอะครับก็ดีใจครับที่คนชอบครับ
พลาดนิดเดียวสัมภาษณ์คุณสรายุทธ์
แล้วลืมสัมภาษณ์น้องวิวยืนอยู่ข้าง
เห็นไหมนะชูกำปั้นเนี่ยเนี่ย

ถึงสะท้อนออกมาแบบนี้นะคะมีความกล้าหาร
และที่สำคัญเขาไม่ได้เล่นดนตรีแบบนี้อย่างเดียวนะ
นี่คือการรวมกลุ่มของเขานะคะมีการนี่ไง เอาไม้กงไม้กวาดมาเป็นเบสมาเป็นกีต้า
เอาอะไรมาเป็นกลองนะคะแล้วก็ตัวนี่ค่ะมาเป็นดีเจด้วยนะคะ
คลิปเยอะกว่านี้อีกไปดูฉบับเต็มนะคะ
คุณสรายุทธ์บอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยหนึ่งอยากให้เด็กเนี่ยห่างไกลยาเสพติดแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
หันมาเล่นดนตรีหันมาออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ใช้เวลาว่างแบบนี้นะคะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
เป็นลักษณะของการคิดคอนเทนต์งานเพื่อที่จะลงในยูทูปให้คนอื่นได้ดูด้วย
อันนี้ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ